ลักษณะของการที่เขาถูก ถูกดูดเงินไปเอ่อ

ติ้งก็กดดูอ้าว เงินโอนไปอีกบัญชีหนึ่งได้ยังไง
พอโทรไปหาธนาคารธนาคารบอกให้ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความแจ้งความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปติดต่อธนาคารก่อน
นอนเล่นอยู่กับลูก ใช่ครับ แล้วเงินหายไป มีมีคนที่แบบ
เผลอไปกดไหม ทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยที่ไปในวันนี้ที่ไป ไม่มีครับ
ที่คุณเอกพบพาไปหาตำรวจเนี่ย คือไม่มีใครไปกดลิงก์ ไม่มีครับ
ไม่มีใครเลยคือพี่อุ๋ย คนที่มาเนี่ยเขาคือคนโตหมด
คือเราทำเรื่องนี้พี่อุ๋ยก็ทำเรื่องนี้เพจสายใหม่ต้องรอดก็ทำเรื่องนี้มานานแล้ว
ใครที่ไปเอ่อกดลิงก์เราก็จะประชาสัมพันธ์กันว่าอย่ากดลิงก์นะ
ต่อมาก็เป็นเรื่องของสรรพากรเว็บสรรพากรอะไรต่าง ๆ เหล่านี้
พี่น้องประชาชนเขาก็รู้ว่ามันเป็นยังไงเขาก็อธิบายแล้วหมดแล้วครับ
ว่าเออเขาไปกดลิงก์นี้มานะเราก็อธิบาย เขาหมดแต่ครั้งนี้เนี่ย ครับ
มันรูปแบบใหม่จริง ๆไม่กดอะไรทั้งนั้น ลิงก์เลิงไม่มีก่อนหน้านี้ไม่เคยกดอ่า อืม
แอปไม่เคยโหลด สายชาร์จใช้มาสองปีแล้วไม่เคยไปซื้อที่ไหนไม่เคยไปชาร์จที่ไหน โอ้โห
ไอ้ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีสายช่องสายชาร์จแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนสาย
เขาไม่ได้เปลี่ยนสายชาร์จแม้กระทั่งรหัสหน้าจอโทรศัพท์
เอาแบบปลอดภัยสุดๆเลย ปลอดภัยสุดโดนหมดเรียบไม่เหลือสักบัญชีครับ
ตายแล้ว ทำยังไงทีเนี้ย นั่นสิครับ
แก๊งมิจฉาชีพปัจจุบันนี้มัน
จะเรียกว่ามันมันล้ำหน้าพัฒนา

จะไปยกย่องมันเกินไปอีกอะแต่ก็มันก็

วันนั้นเนี่ยยังมีเฉพาะ Android ที่โดน

คอยดูเถอะ ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ย iPhone ก็ไม่เหลือ ครับ
แล้ววันนี้เจอแล้วครับ iPhone เรียบร้อย

iPhone เนี่ยตอนนี้ที่เจอหนึ่งคนนะครับ แต่เดี๋ยวคงทยอยมาแหละ
แต่ ไอโฟน เนี่ยหนัก หนัก ก็คือ เอ่อในโทรศัพท์เขาเนี่ยเขาตั้งการโอนต่อวันยังไงฮะยังไง
คือปกติเขาไม่ค่อยได้ใช้ แอปพลิเคชันธนาคารอยู่แล้ว ครับ
เขาก็ตั้งการโอนแค่ สองหมื่น บาทต่อวันอะไรเงี้ยครับ หลักหมื่นบาท
ปรากฏว่ามิจฉาชีพมันเข้าไปเปลี่ยนวงเงินในโทรศัพท์เขา
คือมันเข้าไปดูแล้วเห็นว่าเขามีเงินเป็นแสนใช่ไหมครับ
มันไปเปลี่ยนวงเงินเขาให้เสร็จสับเลย เจ้าตัวไม่ต้องทำอะไร
ไปเปลี่ยนวงเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ไปโอนเงินเขาไปบัญชีของมัน
ดูความแสบของมันสิครับ แล้วตัวพี่เขาอะไม่ได้ใช้โทรศัพท์
แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ใช้โทรศัพท์อะ
โอนเงินไปเสร็จสับเรียบร้อยเลยครับ
ระหว่างนั้นเขาก็เขาก็ไม่ได้หยิบมันคือเขาเลยไม่รู้ว่าระหว่างนั้นโทรศัพท์มันแข็ง
มันเดี้ยง มัน อะไรไปชั่วขณะหรือ เปล่า ถูก ใช่ครับไม่

แต่บางคนผมผมดูจากข้อมูลที่ไปแจ้งความวันนี้เขาบอก

ผมไปยื่นหนังสือถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าที่ตำรวจก็สันนิษฐานแต่เพียงว่าอาจจะมีการไปกดลิงก์ก่อนหน้านั้นไหม
หรือไปอดโหลดแอปก่อนหน้านั้นหรือไม่อย่างไร
แต่เจ้าทุกข์เนี่ยยืนยันว่าไม่เคย อื
คือคือวันนี้เราต้องยอมรับว่าคนที่ถูกดูดเงินไปเนี่ย
มีทั้งคนไปกดลิงก์มาก่อนกดแอปมาก่อนอะไรเงี้ย
เขาก็จะยอมรับเขาก็บอกเราตรงว่าเออเขาเผลอไปกดลิงก์
แต่วันนี้กลุ่มที่มาเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยกระทำอะไรแบบนั้นเลย

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง